ตลอดตลาดมาแล้วค่ะได้เวลาเข้าตลาดกันแล้วค่ะวันนี้ไปอัปเดตราคาสินค้ากันเลยจ้า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะวันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
มาดูราคาผักกาดขาวหน่อยวันนี้นะคะกิโลกรัมละสามสิบบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละยี่สิบบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละห้าสิบบาท
แล้วก็พริกจินดาแดงกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ